คุณผู้ชมครับสำหรับคนรักสุขภาพฟังทางนี้
ถ้าผมจะกล่าวถึงโครงการที่ชื่อว่าโครงการศึกษาและพัฒนา
ระบบระเบียนสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ส่วนบุคคล
คุณผู้ชมอาจจะบอกโอ้ยากจังเลย

นี่คือระบบซอฟต์แวร์เพื่อสุขภาพ
เพื่อให้ตัวคุณเองเข้าถึงระบบข้อมูลต่างที่คุณเก็บรวบรวมไว้

เขาเข้าถึงข้อมูลที่คุณเก็บรวบรวมไว้
หรือว่าคุณจะไปเข้าถึงข้อมูลสุขภาพที่หน่วยงานเขาเก็บไว้
แล้วคุณเอามาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตอีก

ดังนั้นผมพูดคุยกับคุณมีธรรมณระนองครับ
รักษาการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล
ซึ่งสำนักงานนี้มาจากสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับดังนั้นสวัสดีคุณมีธรรมนะครับ

โอ้โหตอนนี้กำลังทำงานเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เพื่อประชาชนอีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ ก็ในแง่ของบทบาทของสำนักงานก็จะกว้างขึ้นนะครับครับ
จากเดิมที่เราดูเฉพาะซอฟต์แวร์ตอนนี้เราก็ดูเป็นลักษณะเศรษฐกิจ
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อื

โครงการศึกษาและพัฒนาระบบระเบียนสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ส่วนบุคคล
เอาแปลเป็นความหมายง่ายที่คุณมีธรรมอยากจะแปล

จริงๆก็คือว่ามันก็เหมือนกับสมุดสุขภาพของเรา นะครับครับ
ในแง่ของการรักษาพยาบาล ในแง่ของการดูแลตัวเอง นะครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสมุดสมุดสรุปนะครับให้กับเรา
เพื่อที่จะให้คุณหมอดูเพื่อจะให้เราดูเพื่อดูแลสุขภาพ
ธรรมดาเราอาจจะจดโน้ตไว้วันนี้เราทำอะไรบ้างออกกำลังกายอะไรบ้าง

โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและเพื่ออะไรครับ
สวทช แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นโครงการนำร่อง ครับ
เราทำเยอะแล้วนะครับในภาคสังคมหรือแม้แต่ในภาคของสาธารณสุขเนี่ย
จะมีประโยชน์อย่างไร นะครับแล้วก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะเราเราอืมครับ
ปกติเวลาเราไปหาคุณหมอ ที่โรงพยาบาล ครับ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐพอเราพอเราเปลี่ยนโรงพยาบาลปั๊บเนี่ย

เราต้องกลับไปเพื่อจะขอข้อมูลถูกไหมครับ
บางทีกลับไปเพื่อจะแบบไปขอแฟ้มคุณหมอครับ
ขอดูข้อมูลเพื่อเอาเอกสารนี้ไปยื่นให้กับโรงพยาบาลนี้

ก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควร ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้เองทำขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูล

เป็นข้อมูลที่เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อร้ายแรง
เบาหวานความดันหมู่เลือดนะครับ
สิทธิการรักษาอะไรต่างเหล่านี้
เบาหวานพร้อมคณะเขาเรียกแบบนี้นะฮะ
เป็นข้อมูลสำคัญที่จะเก็บรวบรวมในตรงนี้
ใช่ครับ ก็จะทำให้คนพอเราไปรักษาโรงพยาบาลกอไก่
ในจังหวัดเดียวกันพออีกสัปดาห์หนึ่ง
อาจจะไปรักษาโรงพยาบาลขอไข่เนี่ย ครับ
ข้อมูลการรักษาเนี่ยก็จะอยู่ติดตามตัวเรามา

เราก็สามารถที่จะเอาประวัติการรักษาของเราเนี่ย

ด้วยต้องบอกอย่างรวดเร็วและครบถ้วน และครบถ้วนใช่ครับ
จะเห็นตั้งแต่ว่าไปหาหมอเมื่อไหร่นะครับ
มีการรับยาอะไรบ้าง ไปหาด้วยโรคอะไร นะครับ ครับ ครับ
คุณหมอก็จะเห็นประวัติการรักษาแล้วก็สามารถที่จะใช้
การวินิจฉัยที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น

ประชาชนเองที่เก็บรวบรวมข้อมูลตัวเอง
ไว้ในระบบก็สามารถเอาระบบนี้เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมครับ?

เพราะว่าในระบบนี้เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่เราดึงประวัติการรักษามา
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ประชาชนเองเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูล
บางคนถ้าขยันหน่อยทานทานอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลไปได้
หรือบางคนวัดความดันอยู่ทุกวันนะครับก็สามารถใส่เข้าไป
หรือเดี๋ยวนี้เด็กก็จะเห็นนะครับอาจจะไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่ก็เป็นนะ
ชีพกระจรการเดินอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเดินปั๊บเนี่ยข้อมูลที่เก็บอยู่ตรงนี้เนี่ย

โอ้โหทันสมัยขนาดนั้นเลยนะฮะ โอ้ดีจังเลย ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็จะช่วยคุณหมอนะครับ อย่างเวลาเราไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็ถามว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าเดือนที่ผ่านมาออกกำลังกายเป็นยังไง
ถูกไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะขอขอดูในโพยหน่อยนะฮะในสมุดที่จด
แต่ปัจจุบันเดี๋ยวถ้าเขากรอกข้อมูลลงไปในซอฟต์แวร์ มันก็จะลิงก์เชื่อมไปเอง ครับ
ใช่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นกราฟเลยฮะ ว่าเราออก กำลังกายกี่วันวันละกี่นาที อ๋อ ครับ
มาก น้อยแค่ไหนอย่างไรนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ครับครับ
จะให้ข้อมูลกับคุณหมอได้ ใช้ก็เรียกอะไรเป็นข้อมูลในการวินิจฉัยโรคได้ได้ดีขึ้น ครับ
มีประสิทธิภาพเพิ่มมาก คุณมีธรรมบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงของการนำร่อง
เป็นช่วงของการเริ่มต้นระยะเวลาที่ผ่านมาและการดำเนินงานเป็นขั้นตอนเนี่ย
ร่วมตอนนี้ก็ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ โดยที่แรกเนี่ยเราทำที่จังหวัดนครนายกก่อนนะครับ
ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับก็มีคนใช้อยู่ประมาณสัก ร่วมๆพันสองพันคน นะครับอ๋อครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขยายมาในเฟสที่สองนะครับแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของระบบให้ดีขึ้น
แล้วก็ขยายไปในจังหวัด อีกสี่จังหวัด ภูมิภาคละหนึ่งจังหวัดนะครับครับ
ให้หนึ่งจังหวัดก็จะใหญ่ขึ้น สองในแต่ละจังหวัดก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ครับ
เพื่อจะทดสอบดูว่าระบบที่เราทำเนี่ยสามารถรองรับความแตกต่างตรงนี้ได้หรือเปล่า นะครับครับ
ก็จะมีที่เพชรบูรณ์นะฮะกาญจนบุรีร้อยเอ็ดแล้วก็ภูเก็ตนะครับ ซึ่งอืมครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนใช้อยู่ ในช่วงระยะแปดเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ ครับ
ร่วมๆเกือบ หนึ่งหมื่น คนละ นะครับใน สี่ จังหวัดอ๋อฮะ
ผลการดำเนินงานถือว่าโอ้โหประสบความสำเร็จขนาดไหนฮะ
อย่างที่เรียนตอนต้น นะครับหนึ่งก็โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องครับ
มันทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับครับ
ถ้าจะดูผลแล้วจากเสียงตอบรับ
จากนักจัดการสุขภาพก็ดีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ดีเนี่ย

เพราะว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราสามารถที่จะเอาข้อมูลที่มีอยู่เยอะๆเนี่ย มาใช้ได้ ครับ
อย่างคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันอย่างเงี้ยครับ
พอมีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ลด ในส่วนของออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น
ทำยังไงก็แล้วแต่ให้สุขภาพตัวเองดีขึ้น
ในขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐเองก็สามารถที่จะดูได้ว่าสมมุติในจังหวัดเราเนี่ยมีคนที่เป็นโรคนี้
ลงทะเบียนในระบบประมาณพันคนเนี่ย
ผ่านไป หก เดือนเนี่ยจำนวนคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง วิเคราะห์ได้

ถือว่าเป็นเก็บข้อมูลที่แบบว่าครบถ้วนรอบด้าน
ในด้านของประชาชนแล้วก็ด้านหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพให้ประชาชนด้วย
แล้วก็สามารถนำไปทั้งวิเคราะห์อนาคต

แล้วประชาชนก็สามารถขอดูข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วย
ในอนาคตเราวางแผนดำเนินงานโครงการนี้ต่อไปยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็น่าจะขยายให้ครบก่อนในสี่จังหวัด

เพื่อจะเก็บข้อมูลในส่วนของที่ให้คนไข้หรือคนเจ้าประชาชนทั่วไป

หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูนโยบายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ซึ่ง
ซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมเองเนี่ย
ฉะนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในในนโยบายที่จะผลักดันต่อในอนาคตต่อไป

สิ่งที่คุณมีธรรมอยากจะย้ำว่าโครงการที่เกิดขึ้น
เป็นโครงการเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
โดยการเอาพวกเทคโนโลยีแล้วก็เอาระบบซอฟต์แวร์ต่างเหล่านี้มาใช้

เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าเทคโนโลยีกับคนมีความใกล้กันมากขึ้น

ที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มเริ่มไม่กลัวเทคโนโลยีนะครับ
ทั้งในการพัฒนา อุตสาหกรรมสาธารณสุขสุขภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ นะครับ
ฟังแล้วรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของทั้งระบบสาธารณสุขของไทย
เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบเดิมแล้วต้องถือแฟ้มต้องส่งต่อแฟ้มต้องเอกสารต่าง
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล
ที่ทำงานเพื่อประชาชนอยู่นอกจากภาคของอุตสาหกรรมแล้วตอนนี้
ภาคของสังคมภาคของสาธารณสุขอย่างที่คุณมีธรรมชี้แจงว่า
กำลังเดินหน้ากันอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณมีธรรมณบระนองรักษาการผู้เชี่ยวชาญ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย
ขอบคุณครับนำเรื่องราวอันเป็นประโยชน์แก่ประชาชน